เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปทานกันต่อเนื่องดีกว่า
ไปทานอาหารป่ากันบ้าง
ผมแนะนำให้ไปที่จังหวัดนี้นะครับไปที่จังหวัดพิจิตร
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวของเรายังแฝงตัวอยู่ที่นั่น

ไปเจอร้านนี้เป็นอาหารป่าร้านเด็ดเลยทีเดียว
แต่ว่าจะเป็นร้านไหนที่อยู่ในจังหวัดพิจิตร

ตลอดกินวันนี้นะคะเรามาที่เมืองชะละวันจังหวัดพิจิตรค่ะ
มาทานอาหารที่ร้านเป็นร้านริมทางอย่างนี้แหละค่ะ
แต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดา

คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะคะบอกเลยมาร้านนี้
ต้องบอกก่อนไม่อย่างนั้นจะดื่มน้ำไม่ทันเลย
วันนี้พ่อครัวรออยู่ด้านในแล้ว

เข้ามาภายในร้านก็จะเห็นลูกค้านั่งทานไปดื่มน้ำไป

เพราะฉะนั้นใครที่มาร้านนี้
ต้องเป็นคอที่ชอบกินเผ็ดและรสจัด

พ่อครัวของเราก็กำลังเตรียมวัตถุดิบ

ที่นั่งรอลิ้มรสอยู่หน้าร้าน
บอกก่อนว่าพ่อครัวเป็นถึงรองนายกองค์การบริหาร
ส่วนตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตร
ที่ชื่นชอบการทำอาหารมาตั้งแต่สมัยเด็ก
จนมาเปิดร้านเน้นเป็นอาหารป่าราคากันเอง
และตอนนี้นะคะเราก็มาบุกถึงครัวยายฉิมเลยนะคะ
แต่ว่าพ่อครัวของเรานะคะอยู่นี่แล้วค่ะ

วันนี้จะมีเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างคะ
มีแกงหนูกับผัดผัดกะเพราปลาไหล

ก็คือหาได้ตาม ชาวบ้านเขาหาได้นะครับ

เราเริ่มจากกำลังสับ

ที่ต้องนำหนูหนาย่างไปสับให้ละเอียด
จากนั้นใส่น้ำมันลงไปในกระทะ

ตักพริกแกงใส่ลงไปผัดให้หอม
ใส่หนูนาลงไปผัดให้เข้ากัน
ตามด้วยน้ำปลาและใบกะเพรา
ตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูคือผัดกะเพราปลาไหลก็เหมือนเดิม
ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกแกง
แต่พริกแกงครั้งนี้ต่างจากพริกแกงหนูนา
เพราะจะใช้พริกสดทำให้กลิ่นหอมขึ้นดับกลิ่นข้าว
จากนั้นใส่ปลาไหลที่หั่นไว้แล้ว
และตามด้วยซีอิ๊วขาว

เพราะว่ากลิ่นดีจริงนะคะ

นี่นะคะพริกที่ลุงใช้ วันหนึ่งนะคะ
ลุงบอกว่าใช้ประมาณสองครก

นี่แค่ผ่านไปแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ

ตอนนี้คุณลุงรอให้น้ำน้ำแกงมันแห้งใช่ไหมคะ?

ระหว่างนี้ก็ปิดฝาไว้สักพัก

ไปไม่นานก็ใส่ใบกระเพราลงไปได้เลย
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ
พ่อครัวมานพบอกว่าขายมานานเจ็ดปีแล้ว
ส่วนที่ตั้งชื่อว่าร้านยายฉิมก็ไม่ใช่เพราะอะไรค่ะ
เพราะตั้งชื่อตามสีภรรยานั่นเอง
และเมนูที่ร้านจะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารป่า
ที่มีรสเผ็ดเพราะพวกสมุนไพรจะช่วยให้ลดกลิ่นขาว
ส่วนวัตถุดิบก็เป็นของที่ชาวบ้านนำไปขาย
ส่วนใหญ่ก็หาได้ในพื้นที่นี่เลยค่ะ
ร้านนี้จะทำอาหารเผ็ดสักส่วนใหญ่นะครับ

อย่างก็เพื่อแกงหนูผัดปลาไหล
พวกนี้ต้องเผ็ดครับคือความเผ็ดจะไปลดคาว
ชาวบ้านไปหามาแล้วก็มาส่งที่ร้านนะครับ
แล้วก็เราก็มาทำอย่างกับหนูเนี่ย
บ้านเขามาส่งแล้วผมก็มาย่าง

ลับของความอร่อยที่ร้านนี้

ทำวันต่อวันไม่มีค้างคืน

จะตำเองเน้นพวกสมุนไพร
อย่างพริก ขา ตะไคร้ มะกรูด หอมแดง กระเทียม กะปิ
ผัดที่หนึ่งหอมไปสามบ้านแปดบ้าน
ตำวันละประมาณสองครกก็หมดแล้วหมดเลย

ส่วนใครที่กำลังหิวก็ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้จะทานเผื่อทุกคนเองค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน